มาดูความบันเทิงเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะคะ

กรณีที่กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ สิบแปด ท่านลาออก
คือจริงแล้วก่อนหน้านี้เป็นข่าวกันมานานตั้งแต่ต้นปีแล้วว่า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณไปเรียกกรรมการบริหารพัก
เฉพาะคุณอุตมะสาวนายนคุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์มาเขียนใบลาออก
แล้วรอไว้เลยนะคะที่สุดแล้วข่าวลือก็กลายเป็นข่าวจริง
เพราะเมื่อวานนี้ค่ะคุณภัยบูลนิติตะวันรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
เอามาโชว์เลยนะใบลาออกของคณะกรรมการบริหารพักทั้งสิบแปดคน
แปลว่าอะไรจริงแล้วพักพลังประชารัฐเขามีคณะกรรมการบริหารพรรคสามสิบสี่คน
คนเกินกึ่งหนึ่งลาออกแปลว่าหลุดทั้งยวงค่ะ
หลุดทั้งยวงก็เลยทำให้คุณอุตมะสาวนายนตอนนี้กลายเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
เห็นบอกว่าการเดินเกมเนี่ยเพื่อต้องการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพักสนับสนุนให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพักแทนนะคะเมื่อวานนี้คุณนักข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะ
ก็ไปถามบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณท่านนี้แหละค่ะ
ว่าเอ๊ะท่านท่านรู้หรือยังไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยท่านไม่รู้อะไรเลย
จริงเหรอว่าท่านกำลังจะมาเป็นหัวหน้าพักพลังประชารัฐคนใหม่นะคะ
คุณผู้ชมหลังจากนี้ไปนะคะสิ้นสภาพเรื่องของคณะกรรมการบริหารพรรค
ก็ต้องมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพักชุดใหม่ภายในเวลาคือ สี่สิบห้า วันนะคะ
เมื่อวานนี้อีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบก็คือคุณอุตมะสาวนายน
รักษาการหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐแล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วย
แล้วคุณเชื่อไหมคือลักษณะเนี่ยเหมือนโดนตบหน้าคุณ
เพราะคนแรกที่ไปเขียนใบลาออกคือรัฐมนตรีช่วยคลังนั่งทำงานที่เดียวกัน
คุณสันติพร้อมพัฒน์ค่ะเซ็นใบลาออกแล้วรายงานข่าวว่า
คุณสันติพร้อมพัฒน์นี่แหละจะมาเป็นเลขาธิการพรรคคนใหม่
แทนคุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์หรืออาจจะเป็นเสียแฮงคุณอนุชานาคาสัย
ที่จะมาเป็นเลขาธิการพักแทนเมื่อวานนี้คุณสนทิรัฐเราก็ไปถามเหมือนกัน
เขาบอกว่าน่าเสียดายมากว่าการเปลี่ยนแปลงไม่น่าเกิดขึ้นในเวลานี้เลย
ในเวลาที่นายกรัฐมนตรีบอกให้หยุดปัญหาการเมืองไว้ก่อนยืนยันว่าไม่เห็นด้วยนี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะมาเปลี่ยนตัวคณะกรรมการบริหารพรรคในเวลานี้นะคะส่วนฝากฝั่งตรงข้ามพรรคเพื่อไทยว่าไงโฆษกพรรคเพื่อไทยคุณอนุสร
บอกว่าความขัดแย้งของพักพลังประชารัฐในรอบนี้มันหนักเหลือเกิน
หนักหนาเกินที่จะเยียวยาคุณเห็นแล้วใช่ไหมว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ดาบนั้นคืนสนองแค่ไหน เพราะก่อนหน้านี้ตอนที่มีรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
คุณสมศักดิ์เทพสุธินเคยพูดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ตราขึ้นมาเพื่อพวกเรา
รัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละค่ะเป็นผลพวงที่ทำให้พักการเมืองต่างเนี่ยคืออ่อนแอ
พออ่อนแอเสร็จปุ๊บพักเล็กพักน้อยก็อยู่ไม่ได้
พักใหญ่ก็กลายเป็นว่าหลายกลุ่มหลายกวนมันอยู่ในพัก
ก็เลยทำให้พักการเมืองใหญ่เองก็อ่อนแอนะคะ
นี่เป็นความคิดเห็นเรื่องของพักพลังประชารัฐจากฝากฝั่งของพักเพื่อไทยค่ะ
ก็นะ ก็หวังว่าจะเคลียร์กันได้เพราะว่าตอนนี้ปากท้องของประชาชน
ใช่ มันอ่อนแออยู่แล้วอะจากโควิดต่างมันก็หนักอยู่แล้วอะนะ